ตอนนี้เวลาไปที่ไหนเราคงได้ยินเสียงนี้กันอย่างคุ้นเคยเนาะ เสียงฉีดแอลกอฮอล์
นั่นแหละค่ะมันทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนะคะยิ่งกลัวยิ่งต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้น
อย่างน้อยจะได้ลดภาระสำหรับคุณหมอและคุณพยาบาลในการมาดูแลเรานะคะ สู้ไปด้วยกันนะ
ไม่ว่าจะยังไงก็ตามทีเรื่องของโควิดก็ต้องรับมือ
เรื่องของภาวะจิตใจก็ต้องรับมือกันไปเช่นเดียวกันนะคะ
เผื่อมีใครก็ตามอยากจะลองใช้บริการบ้างอยากจะแบบส่งคำถามเข้ามาบ้างได้เลย
อ้อยมักได้ยินคำถามนี้เสมอนะคะประเภทที่พี่อ้อยคะหนูไม่นึกเลยค่ะว่า
วันหนึ่งจะต้องมาฝากคำถามมาถึงพี่อ้อยก็ไม่เป็นไรค่ะ
เราคุยกันได้เสมอไงอ่อนแอเมื่อไหร่ก็มาเจอกัน
ถ้าแข็งแกร่งแข็งแรงมีความสุขจะแยกย้ายกันไปไม่ว่าเลย
วันนี้มีคำถามหนึ่งที่น้องคนหนึ่งส่งเข้ามาคำถามน่าสนใจ
อายุแค่ยี่สิบสามปีเองยังอายุน้อยมากนะคะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยหนูชื่อบีอายุยี่สิบสาม
ติดตามฟังพี่อ้อยมาตั้งแต่ อี พี แรกเลย บางคำแนะนำของพี่อ้อย
หนูฟังแล้วก็ได้แต่คิดว่าพี่อ้อยติดกล้องวงจรปิดในชีวิตหนูหรือเปล่า
โอ้โหขนาดนั้นเลยทำไมตรงกับหนูขนาดนี้
วันนี้มีเรื่องเล็กๆเกี่ยวกับความรักค่ะแต่เป็นเรื่องใหญ่มาก
เกี่ยวกับการตั้งคำถามให้กับตัวเอง อืม
เมื่อกี้ที่พี่อ้อยบอกว่าอายุยังน้อยอยู่เลยเนี่ยไม่ใช่อายุน้อยเกินกว่าจะมีความรักนะคะ
คือพอพี่อ่านคำถามทั้งหมดและพี่รู้สึกว่า
ทำไมหนูถึงรู้สึกแบบนี้กับตัวเองทั้งที่อายุยังน้อยอยู่เลย
น้องก็บอกว่าเขารู้สึกตัวเองต่ำต้อยและดีไม่พอค่ะกับการจะไปจีบใครสักคน
หนูเป็นเด็กต่างจังหวัดค่ะแบบเรียกว่าติดขอบประเทศเลยก็ว่าได้
พอเรียนจบจากแถวบ้านก็มาเรียนต่อในมหาวิทยาลัยทำงานในกรุงเทพค่ะพี่
พอหนูย้ายเข้ามาในกรุงเทพบอกตามตรงว่าหนูทำตัวไม่ถูก
หนูเห็นความต่างมากมายจนหนูปรับตัวไม่ทันเพื่อน
เรื่องที่เพื่อนพูดหนูไม่เข้าใจจนหนูไม่ค่อยกล้าคุยกับใคร
มันเหมือนเรารู้น้อยกว่าเขาอะค่ะ มีไม่เหมือนเขาได้แต่ฟังแบบเงียบ
และด้วยอะไรหลายอย่างในที่สุดหนูเหมือนเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง
ไม่กล้าพูดเพราะกลัวพูดผิดและกลัวดูโง่
วันก็มีแค่ไปเรียนแล้วก็กลับห้องไม่ได้ไปเที่ยวไหนเพราะกลัวหลงเหมือนเป็นคนโลกแคบค่ะ
พอเรียนจบได้เข้าทำงานที่แรกหนูได้เจอพี่ที่ทำงานคนหนึ่ง
หนูรู้สึกว่าพี่เขาเอ็นดูและเห็นใจหนูมากๆหรือจริงๆอาจจะสงสารหนูนั่นแหละ
ส่วนหนึ่งเพราะว่าเป็นคนมหาวิทยาลัยเดียวกัน เขาคอยช่วยเหลือหนูหลายๆอย่าง
ทำให้หนูผ่านปัญหาต่างมาได้จนตอนนี้หนูทำงานที่นี่ได้สองปีแล้ว
หนูถามตัวเองมาตลอดค่ะว่าหนูบริสุทธิ์ใจกับพี่เขาไหม
คำตอบคือไม่ค่ะ เอ็นดูน้องจริงๆเลยหนูชอบพี่เขาค่ะพี่อ้อย
ใจหนูคืออยากจีบพี่เขามากเพราะตอนนี้พี่เขาโสดแต่ติดที่ตัวหนูเอง
มัวคิดว่าหนูเก่งไม่พอ ดีไม่พอ รวยไม่พอ ฉลาดไม่พอที่เขาจะมอง
อกหักหนูไม่กลัวนะคะแต่กลัวสายตาดูถูกของคนอื่น
เพราะว่าพี่เขาเป็นคนเก่งแล้วก็หน้าตาดีด้วย
แฟนเก่าเขาเนี่ยสวยและดูดีและเก่งมากๆหนูไม่ชอบที่เหมือนกับหนูดูถูกตัวเองแบบนี้
แต่หลายครั้งมันก็อดไม่ได้ว่าเฮ้ยก็มันจริงนี่นะเรามันมีไม่พอจริง
หนูอยากก้าวข้ามความรู้สึกแบบนี้ให้ได้ค่ะพี่อ้อยเคยเจอโมเมนต์แบบนี้ไหม
แล้วพี่ผ่านมันไปได้ยังไงแล้วหนูควรจะเริ่มต้นจากอะไรดีคะ
รู้ไหมพี่เนี่ยเป็นแบบนี้มาโดยตลอดตั้งแต่ตอนเรียนค่ะ
ไม่มีใครในครอบครัวเชื่อนะคะว่าวันหนึ่งพี่จะเป็นดีเจ
เพราะพี่เป็นคนไม่ค่อยพูดที่ไม่ค่อยพูดเพราะว่าไม่ค่อยมั่นใจตัวเอง
และวันหนึ่งสังคมรอบตัวจะสอนเราเองนะคะว่าการที่เราไม่เหมือนใครๆมันไม่ได้เป็นความผิดนะคะ
การมีน้อยกว่าใครไม่ได้แปลว่าเราจะมีความสุขได้ไม่เท่าเขา
เราไม่ผิดค่ะแค่เราต่าง และในที่สุดนะคะความเก่งความดีความรวยที่น้องบอก
เราค่อยๆสร้างได้ด้วยมือของเราค่ะ ไม่เก่งก็ค่อยๆฝึก
วันที่พี่มาจัดรายการวันแรกนะคะเดินเข้าบริษัทมาเนี่ยมีแต่คนถามว่าอืมมารับของรางวัลเหรอ
คะ ก็พี่จะดูงงงงกงกเงินเงินคือไม่เคยมั่นใจกับอะไรเลย
แต่นั่นแหละการเปิดใจเรียนรู้และคิดเสมอว่าคนคือตำราเล่มใหญ่ที่สอนเรื่องใจได้ดีที่สุด
กับเพื่อนร่วมงานหรือจะเป็นใครก็ตามค่ะไม่รู้จะหาเรื่องคุยอะไรก็ฟังเขาค่ะ
และบอกเขาไปตรงๆได้เลยเออหนูไม่ค่อยรู้นะคะพี่ ดีใจที่ได้ฟังพี่นะ
พี่เนี่ยเปิดโลกให้หนูมากเลยอ้าวกลายเป็นคนน่ารักเข้าไปอีกนะคะ
ยุคนี้มีแต่คนชอบพูดค่ะไม่ค่อยมีคนชอบฟัง
เพราะฉะนั้นการที่น้องตั้งหน้าตั้งตาเป็นผู้ฟัง พี่กลับรู้สึกว่าน้องอาจจะทำให้หลายๆคนมีความสุขที่ได้คุยกับเราก็ได้นะ
อย่าเพิ่งไปคิดแทนใครน้องบอกกลัวโง่ไม่รู้สิพี่อ้อยจะถามว่าโง่แล้วไงอะ
ก็วันหนึ่งคนที่ฉลาดในวันนี้คือคนที่เคยยอมรับว่าตัวเองโง่
และเปิดใจในการเรียนรู้ถึงได้กลายเป็นคนฉลาดในวันนี้ไงคะ
ไม่ต้องคิดแทนใคร บางทีเราไม่ได้อยากคุยเฉพาะคนเก่ง คนรวย และอยากคุยกับใครก็ตาม
ที่พร้อมจะรับฟังและก็ให้กำลังใจกัน โดยเฉพาะโลกยุคนี้อย่างที่พี่อ้อยบอกไว้นะคะ
คราวนี้เวลาที่น้องไปชอบใครสักคน มันคือหลักจิตวิทยาปกติอะค่ะ
เวลาชอบใครเรามักจะผันตัวเองเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆแล้วก็เห็นคนที่เรารักเป็นคนที่สูงค่า
เราคือคนไม่มีค่านะ เราอยู่ในที่ของเรา และบางทีเนี่ยก็มองว่าคนที่เราชอบหรือคนที่เรารัก
สูงค่าเกินความเป็นจริงไปมากทีเดียว คือมันเหมือนกับเราซ้อมอกหักเอาไว้ก่อนนะคะ
บอกตัวเองไปว่าเฮ้ยเราไม่ดีพอหรอกเราไม่สวยไงเราไม่รวยเราไม่เก่ง
เพื่อจะเบรกความรู้สึกแล้วก็ทำใจไปก่อนล่วงหน้า
คนเรานะคะถ้าจะเลือกกันเหตุผลข้อเดียวนั้นน่ะคืออยู่ด้วยกันและมีความสุขอบอุ่นหัวใจแค่ไหน
แทบตายสุดท้ายอยู่ด้วยแล้วทุกข์ เห็นเยอะแยะไปค่ะ
คนรวยคนสวยคนหล่อบางคนก็ยังอกหักอยู่เลย
ในที่สุดแล้ววันนี้คนอื่นไม่เห็นค่าน้องต้องเห็นคุณค่าในตัวเอง
คนเราไม่ได้มีคุณสมบัติ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วแปลว่าความรักจะประสบความสำเร็จ
เพราะจริงคุณสมบัติข้อเดียวคืออยู่ใกล้แล้วสบายใจไหม
ตอนเจอกับสามีพี่ค่ะ พี่เป็นเหมือนน้องเด๊ะเลย
เขามีทุกคุณสมบัติที่ไม่ควรจะเลือกคนอย่างพี่เลยอะ
แฟนเก่าแต่ละคนของเขาเนี่ยไม่นางงามก็นางแบบ
เดินกับเราเนี่ยใครจะเชื่อว่าเขาเลือกเรา
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคุยกันแล้วเขาบอกเราคือคนที่ใช่
น้องก็อยู่แบบเฉยค่ะไม่ต้องทำอะไร
เป็นผู้หญิงที่ดีเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่า
เป็นตัวเองให้ดีที่สุดในแบบของเรา
เห็นคุณค่าในตัวเองไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใคร
ถ่อมตัวก็ได้นะคะน้องคะแต่อย่าถึงขั้นดูถูกตัวเอง
จริงแล้วมันคนละความหมายกัน
น้องคือคนคนหนึ่งที่มีลมหายใจทัดเทียมคนอื่น
ดูแลตัวเองได้คือเรื่องปกติดูแลคนอื่นได้คือเรื่องของความภาคภูมิใจ
คุณค่าอยู่ที่ตัวเราไม่ได้อยู่ที่เขาจะเลือกหรือไม่เลือก
บางทีน้องไม่จำเป็นต้องลุกขึ้นมาไปจีบเขาเองก็ได้นะ
คือพี่เข้าใจนะคะ จะยุคไหนก็ตามที
ต่อให้เขาบอกว่ายุคนี้ผู้หญิงต้องใจกล้าสิ
ผู้หญิงก็เป็นที่ยอมรับได้นะกับการจีบคนอื่นก่อน
แต่สังคมไทยก็ยังอนุญาตให้ผู้ชาย
เคลื่อนตัวในเรื่องนี้ได้ดีกว่าเราอยู่แล้วอะค่ะ
ถ้าอยู่ๆนะคะน้องลุกขึ้นไปจีบเขา
สายตาที่คนอื่นมองเราเขาคงไม่ได้ดูถูกอะค่ะว่าอุ๊ยน้องไม่คู่ควร
แต่อาจจะมองก็ได้ว่าแหมอยากได้เขามากเลยสินะ
ถึงขั้นออกตัวแรงขนาดนี้
เฮ้ยอันนี้เนี่ยดูน่าอายกับคุณสมบัติใด
น้องบอกว่าน้องด้อยอย่างนั้นอย่างนี้มากกว่าอีก

แต่ต้องถามตัวเองว่าต่ำต้อยแล้วยังไงต่อ
เก่งไม่พออยากเก่งขึ้นต้องทำยังไง
รวยไม่พอจะหาเงินให้มากขึ้นกว่านี้

ไม่ใช่ดูถูกตัวเองแล้วก็นั่งหงอย

แล้วก็ไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรดีเพื่อตัวเอง

หลายคนนะคะบอกว่าตั้งแต่มีความรัก
หนูนะพยายามกระเสือกกระสนทำให้ตัวเองดีขึ้นเก่งขึ้นออกกำลังกาย
แม้ว่าในที่สุดนะคะทำแทบตายสุดท้ายเขาเลือกคนอื่น

เรามองเห็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้น

พี่ว่าแค่นี้ก็เป็นข้อดีของความรักแล้วนะ

เราเลือกเขาก็ต้องอยู่ที่เขาเลือกเราหรือเปล่าด้วย
อย่างที่บอกค่ะดีแทบตายสุดท้ายเขาเลือกคนอื่น

ก็ไม่ได้แปลว่าแค่เราดีพอ
แต่มันหมายถึงความพอดีของคนสองคนด้วย

คนอื่นตัดสินไม่ได้นอกจากใจของคนสองคนค่ะ

เขาไม่ได้รักเราเท่าที่เรารักเขา
ก็ไม่ได้แปลว่าน้องแย่มีแต่ข้อไม่ดี
บางทีคุณค่าตรงจุดนี้มันอยู่ที่เรา

แต่สิ่งที่ได้เรียนรู้ในชีวิตวัยนี้เนี่ยคือมันไม่มีอะไรเสมอไปอะค่ะ
คุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่เรามีอะไรแต่อยู่ที่เรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เรามี
ไม่รู้สึกว่าเราเหนือไปกว่าใครไม่จำเป็นต้องเหนือกว่าคนอื่นด้วยค่ะ
แต่เราก็คือคนธรรมดาที่รักตัวเองไปพร้อมๆกับรักเขาเท่านั้นแหละนะคะ
ลองดูลองดูก่อนจะแบบว่าเอ้ยหนูไม่มีค่าพอที่จะไปจีบเขา
ไม่เป็นไรค่ะถ้าเขาอยากจีบเราเขาเคลื่อนตัวเองได้
ที่สำคัญวันนี้มองหาข้อดีของตัวเอง
ทุกคนมีมุมน่าอิจฉาและมุมน่าสงสารเหมือนกันทุกคนแหละ
และหลายๆครั้งเราเห็นมุมน่าอิจฉาของคนอื่นใหญ่โต
แต่เห็นมุมน่าสงสารของตัวเองใหญ่กว่า
เดี๋ยวมุมน่าสงสารของเรา
มันอยู่ที่เรามองตัวเองด้อยค่าเกินไปหรือเปล่า
ตรงนี้นี่แหละค่ะที่สำคัญกว่า
ขอบคุณความไว้ใจที่น้องเลือกเข้ามาปรึกษานะคะ
อย่างน้อยมุมที่พี่อ้อยคิดอาจจะเป็นมุมที่
น้องสามารถจะเอาไปลองคิดดู
แล้วก็ตัดสินใจเลือกชีวิตของตัวเองได้
อย่าลืมไม่มีใครด้อยค่าจนเกินไป
วันนี้น้องยังเป็นคนที่มีลมหายใจ

ที่มีคุณค่าของความเป็นมนุษย์ไม่ได้น้อยไปกว่าคนอื่นนะคะ
มีคำถามส่งมาได้นะคะส่งเข้ามาเป็นอีเมลก็ได้ค่ะ
แล้วก็ติดตามฟังกันได้นะคะในเว็บไซต์ของไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
ใน ยูทูบ ของไทยรัฐใน Podbean ใน Spotify
แล้วก็ในจู๊กก็สามารถมาฟังกันแบบนี้
เจอกันทุกอาทิตย์ก็ต้องพูดคำนี้เสมอนะคะ
ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
เราต้องรอดจากเรื่องยากนี้ไปด้วยกัน